คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับเรื่องราวความจิ้นนะคะของคู่รักเอ้ย

คู่ลุ้นแล้วกันเนาะคู่ใบเฟิร์นไงคะกับน้องนายนพัฒน์ค่ะ
บอกเลยว่าแบบมีโมเมนต์แบบสวีทให้เห็นนะ
ไม่ใช่อะไรนะเขาถ่ายละครด้วยกันเหมือนละครกลับมาแบบว่า

ใช่มาถ่ายอีกครั้งหนึ่งก็เลยได้เจอกันเยอะค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐเลยขอรวบรวมโมเมนต์ชวนจิ้นนะคะ
ดูกี่ทีก็ฟีนซะละเกินค่ะ
อย่างคลิปนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
กระโดดโลดเต้นเป็นคอนเทนต์ที่เขาทำด้วยกัน
ด้วยกันอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ
เพราะมีคนเดินผ่านไปมาเยอะมาก จริงไปดูความพยายามเลยค่ะแล้วคลิป นี้น่ารักจริงๆไปชม ค่ะ แล้วตัดต่ออีกนะเออ ค่ะ อะ นับดูกระโดดไปกี่ครั้งคุณผู้ชม อ่าจากภาพในคลิปนะคะบอกเลยต้องใช้ความพยายามไม่น้อยเลยนะคะ โอ้โฮ โอ้หลายครั้งอยู่เหมือนกัน
ต้องนัดแนะกันว่าใครจะหันซ้ายหันขวาใครโดดตรงนั้นนะคะ
แต่ว่ารวมแล้วก็คือน่ารักทั้งคู่ค่ะ
อีกคลิปนึงนะคะหนุ่มนายโพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบเก้า ปีใบเฟิร์นค่ะ
แม้จะเป็นการแกล้งกันนะคะก็คือถ่ายมุมเสยค่ะ
พยายามจะให้เห็นเหนียงนะคะ แต่คุณผู้ชมเหนียงไม่มีมีแต่ความน่ารั
ความใบเฟิร์นนะเนาะ เออสวยเนี่ยขนาดแหงนอย่างนี้ยังสวยเลยเอาดูดิ จริง
ปิดท้ายที่ภาพใบเฟิร์นค่ะซบไหล่หนุ่มนายเมื่อวันเปิดกล้อง
ละครสร้อยสบันงาภาพนี้
สนิทกันแหละ ใช่ยิ้มหวานกัน inner ข้างในมันเหมือนแบบว่าพี่อบอุ่นหัวใจอะไรแบบนี้
นี่อยู่ในกองละครนะคะเขาสั่งคัดตั้งนานแล้วนะคะ
ให้ดูภาพนี้คนกดไลค์ไปเท่าไหร่รู้ไหม
สามแสนไลค์อะ โอ้นะคะ หลายคนก็ชูป้ายไฟเชียร์เลยค่ะนะคะว่าเปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงได้ไหม
เขาเล่นหนังด้วยกันนะคะ สุดเส้นทางเพื่อนอะ
ก็ได้อยู่นะดูชื่อซะก่อนก็ส่งแล้วให้ความสัมพันธ์คู่นี้เขาพัฒนากันต่อ
ที่สำคัญได้ข่าวว่าแม่หมูก็เอ็นดูใบเฟิร์นนะ
อ่า ไม่แน่นะคะจากเฟรนโซนอาจจะเป็นแฟนตัวจริงก็ได้รอลุ้นปีนี้ปีหน้าแหละจ้า